ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักคนโสดไม่ใช่จังหวะดีเรื่องความรัก
ขอให้ใจเย็นไว้ก่อนรักษาสถานภาพเดิมก่อน
คนมีคู่ระวังบาดหมางเล็กน้อยจะเป็นเรื่องใหญ่
สุขภาพภูมิต้านทานอ่อนเจ็บไข้ได้ป่วย
มักมีอาการรุนแรง มีการบาดเจ็บ อักเสบ อาจถึงขั้นผ่าตัด
อย่าได้เผลอตัวซุกซนทางเพศจะติดโรคร้ายแรงรักษายาก
การเงินระวังเดือดร้อนเรื่องเครดิตหนี้สิน
ไม่ควรทำธุรกรรมไม่ว่ารูปแบบใด
ไม่ควรกู้ยืมเงินใครงดปล่อยกู้
ทวงเงินใครจะไม่ได้คืน
การงานมีปัญหาที่เกิดจากลูกน้องบริวารนำเรื่องร้อนใจมาให้
มีการติดต่อเจรจามากมายอาจจะเปลี่ยนแปลงต่อเติมโยกย้ายที่อยู่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์